คุณผู้ชมดูความคืบหน้าสำหรับกรณีครอบครัวศรีสวัสดิ์ที่ไปท่องเที่ยวที่ประเทศลาว
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถตกเหวจนเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดเนี่ยกู้ภัยประเทศลาวนำร่างทั้งห้าศพกลับถึงไทยแล้วนะคะที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย
ก็ช่วยอำนวยความสะดวกรวมถึงมีตำรวจท่องเที่ยวจัดรถนำส่งศพไปที่บ้านที่สมุทรปราการด้วย
ประมาณสักเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ รถตู้หน่วยกู้ชีพองค์การกาแดงลาวสามคัน
นำห้าศพครอบครัวศรีสวัสดิ์จากเหตุการณ์รถกระบะตกเหว เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม ไปที่เข้ามาถึงฝั่งไทยนะคะ
ซึ่งเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองที่หนองคาย
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ช่วยกันอำนวยความสะดวกทั้งทางด้านพิธีการขั้นตอนแล้วก็การดำเนินการต่าง
หลังเสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมดแล้วเนี่ยรถตำรวจท่องเที่ยวก็นำขบวนรถกู้ภัยบรรทุกโลงศพไปส่งจุดหมายที่ปากน้ำสมุทรปราการค่ะ
นายพรชัยศรีวิลัยหัวหน้าแผนกสุขภาพฉุกเฉิน
กู้ชีพองค์การกาแดงลาวบอกว่าการช่วยเหลือนำศพทั้งหมดเดินทางกลับไทย
มีการทำพิธีเรียกวิญญาณแบบเรียบง่ายก่อน
ถึงจะสามารถเคลื่อนขบวนได้นะคะ ส่วนบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
คุณผู้ชมพาไปดูกันหน่อยมันเป็นทางลาดชันขึ้นลงเขา
แล้วก็มีหุบเหวเป็นระยะสภาพโดยทั่วไปมีเมฆหมอกปกคลุมนะคะ
ทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยระยะกระชันชิดแค่สิบเมตรเท่านั้นเอง
ประกอบกับคนลาวกับคนไทยเนี่ยช่องทางจราจรสลับกันด้วย
ใครไม่ชำนาญทางหรือไม่เชี่ยวชาญเนี่ยโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมาก
เพราะฉะนั้นถ้ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยคนไหนอยากจะไปท่องเที่ยวในเมืองต่างของลาว
แล้วอยากจะขับรถไปเนี่ยขอเตือนให้ทุกคนศึกษาเส้นทาง
ศึกษาเรื่องของการใช้รถใช้ถนนการจราจรว่าต้องวิ่งซ้ายหรือขวาอะไรให้ดีก่อน
แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คืออย่าขับรถไปเองเลย ใช้บริการรถนำเที่ยวของลาวจะปลอดภัยที่สุด
เพราะว่ารถฝั่งไทยจะขับชิดซ้ายรถฝั่งลาวจะขับชิดขวา
ซึ่งพวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยขวาอีกทีหนึ่งมันก็ทำให้บางทีมันไม่ถนัดนะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ